ข่าวโหดที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนพยายามจะหาว่า คนที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำเนี่ยมัดไว้กับเสาปูนเนี่ย ครับ
เป็นใครแล้วใครฆ่า เพราะว่าสภาพศพเนี่ยถูกฆ่าโหดเหลือเกิน ครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดจับตัวได้แล้ว
คนที่ฆ่าศพผู้ชายคนนี้คือพี่น้องของเขาอีกสองคน
ทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ไปดูเหตุการณ์ในขณะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน
มีคนไปเจอศพชายนิรนามถูกห่อศพ
แล้วก็ลอยอืดอยู่ในบึงบ้านบาโด
ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยาลาครับ

เพราะว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยม
สภาพศพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ถูกห่อหุ้มด้วยเปรย์ผ้าร่มและถุงพลาสติกสีดำ
ใช้สายไฟมัดเท้ากับเสาปูนสำเร็จรูปแล้วก็ถ่วงน้ำ
เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาอย่างทุลักทุเลครับ
โดยศพดังกล่าวเป็นชายตอนนั้น ประมาณว่าอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีเทาเสียชีวิตมาสามวันแล้วสภาพไม่ต้องนึกถึง
มีบาดแผลถูกยิงที่ หน้าผากครับ
กระสุนเนี่ยทะลุท้ายทอยที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้
จึงส่งศพชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตและเร่งพิสูจน์ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
ลงพื้นที่หาข้อมูลจนทราบว่าผู้ตายคือ
นายต่วนสมแอร์กูปิอายุสามสิบห้าปี
ชาวบ้านหมู่สองตำบลพร่อน
ชุดสืบสวนเนี่ยจึงไปที่บ้านของผู้ตายครับพบน้องชายสองคนคือนาย ต่วนกูไซ
อายุ ยี่สิบแปด ปี และนายต่วนล้ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงเชิญตัวไปสอบสวน
หลังจากเค้นสอบทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่าลงมือฆ่าพี่ชายของตัวเองครับ
โดยอ้างแบบนี้คนตายพูดไม่ได้คนเป็นพูดก่อน
พี่เนี่ยก็คือคนตายเนี่ยติดยาเสพติดแล้วอารวาส
ทำร้ายคนในบ้านพ่อกับแม่ก็โดนนะครับ
กับแม่จะโดนขอเงินไปซื้อยาจนติดเป็นนิสัย
เวลาขาดยาก็คลุ้มคลั่งจนคนในหมู่บ้านก็กลัวกันไปหมดแล้ว
วันเกิดเหตุครับพี่ชายนอนอยู่ในเปรย์ข้างบ้าน
นายต่วนกูไซเนี่ย เดินเข้าไปหาแล้วก็ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่ศีรษะสองนัด
จากนั้นน้องชายอีกคนเขาช่วยจัดการอำพลางศพ
ห่อใส่ถุงดำมัดเท้ากับเสาปูนแล้วนำศพขึ้นรถกระบะไปถ่วงน้ำ
ตำรวจคุมตัวไปที่บ้านพักครับชี้จุดก่อเหตุ
ซึ่งยังมีร่องรอยความเสียหายของบ้านอยู่โดยผู้ต้องหาอ้างบอกว่า
นี่แหละที่เห็นนี่แหละที่บ้านพังเสียหายหลังคาพังประตูพังเนี่ย
ก็เพราะพี่ชายที่ตายไปนี่แหละ
พี่ตายเคยจุดไฟเผาบ้านด้วยนะแล้วเผารถจักรยานยนต์ด้วย
จากนั้นก็ไปชี้จุดทิ้งศพที่บึงบ้านบาโด
แล้วก็จุดทิ้งปืนบนสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานี
ในตรวจกูไซเล่าต่ออีกนะครับว่าพี่ชายเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งออกจากเรือนจำมาประมาณปีหนึ่ง

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปทำร้ายพี่ชายคนโตนะ
ที่เบตงเอาขวานทำร้ายแม่ที่เบตงด้วย

แล้วก็เคลียร์ปัญหาอยากจะให้ปัญหามันจบแต่สุดท้ายไม่ลงตัว
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจคนเดียวครับทำคนเดียวนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพาพี่ชายเคยจะพาไปบำบัดแล้ว
แต่เขาไม่ยอมก็เลยต้องจบปัญหาด้วยการฆ่า
ตำรวจแจ้งข้อหานายต่วนกูไซฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพนะครับเพื่อปิดบังการตาย
ส่วนน้องชายเนี่ยถูกข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นศพครับ